คราวนี้ไม่ได้ยินแค่เสียงแล้วแล้วทำเหมือนเหลือเกิน

พอวีดีโอคอลก็ต้องมีการแต่งกายมีบรรยากาศใช่ไหมคะ
เป๊ะแต่งชุดคุยกันนะครับ
แล้วมีนักธุรกิจสาวคนหนึ่งครับ
เธอถูกบอกว่า คุณคุณผู้หญิงชื่อคุณนามสกุลคุณเนี่ย
มันไปตรงกับบัญชีฟอกเงินของแก๊งต่างชาตินะ

โอนไปสี่ล้านกว่าบาทครับคุณผู้ชมฮะ
ใช้เวลานะครับหลอกนะครับห้าชั่วโมงด้วยกันนะฮะ
โทรมาหลอกโทรมาหลอกบอกว่าสิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ถูกหลอกให้โอนเงินไปสี่ล้านหนึ่งหมื่นหกพันบาท
ผู้เสียหายเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ไอ้แก๊งนี้นะคนร้ายใช้เบอร์เบอร์นี้เราลองจดเอาไว้ก็ได้นะครับ
โทรมาตอนเก้าโมงเธอบอกเธอเพิ่งตื่นอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุเอกชนอีกแล้วนะฮะ
พบพัสดุตกค้างปลายทางผู้รับอยู่ในประเทศเกาหลี
นะฮะแล้วโอนสายไปหาตำรวจสภภูเก็ตเออนะฮะสภ ภูเก็ต ค่ะ
หลังจากนั้นก็เริ่มคุยล่ะคนร้ายยังเปิดกล้องเป็นวิดีโอสั้น
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ แล้วก็มีการโทรประสานไปหาบุคคลที่แจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่
งานปกครองฝ่ายตรวจสอบทะเบียนราชแล้วก็โอนไปอีกโอนไปหาบุคคลที่อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่
ปปง โอ้โหทำเหมือน แล้วรายหลังสุดนะแนะนำขั้นตอนว่าถ้าคุณไม่อยากเกี่ยวข้อง
ที่คุยกันเนี่ยโอ้โหห้าชั่วโมงอะ นะฮะไอ้คนร้ายก็อดทนเหลือเกิน ไอ้คนที่ถูกหลอกก็ ค่ะ ยาวเลยอืม
แม่ใจไม่ค่อยดี นะครับแล้วจนกระทั่งเธอโอนเงิน ไปฮะ ค่ะ อืมค่ะ
เฮ้ยเราจะทำยังไงเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลย
เนี่ยคืออันนี้คือจุดพีคที่หนูตัดสินใจ อ่าโอนเงิน
เขาบอกว่าคดีนี้เป็นความลับสุดยอดระดับประเทศ
ห้ามให้ใครรู้แม้กระทั่งพ่อแม่ไม่งั้นจะมีความผิดทางอาญาทันที
อันนี้คือการอัดเสียง ห้ามเผยแพร่ข้อมูลเด็ดขาด
แล้วเราก็เชื่อจนสนิทใจเพราะน้ำเสียงเขาเขาแบบ น้ำเสียงเขาหนักแน่นมาก
แล้วเนื้อหาที่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ยนะแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกผู้เสียหายก็ใช้มุกบัญชีม้า
อ้างว่าเนี่ยคุณบัญชีธนาคารของผู้เสียหายเนี่ยของคุณเนี่ยนะไปซ้ำกับบัญชีม้าของแก๊งมิจฉาชีพนะ
ผู้เสียหายยอมรับว่าการพูดคุยกับบุคคลหลายต่อหลายคนกินเวลานานเหลือเกิน
ทำให้เกิดความสับสนและสมองเธอเมื่อยล้า
คุยนานอะห้าชั่วโมงอันนี้คืออันนี้คือหน้าหน้าไลน์
อ่าใช่ รูปหน้าไลน์ตอนที่วีดีโอคอลคุยกันใช่ไหมคะ ครับ
ก่อนที่จะสลับไปคุยกับตำรวจนะฮะ
แจ้งความไว้แล้วเบื้องต้นนะครับแล้วฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบด้วยเสียงสั่นเคลือบอกว่า
อยากให้ปราบปรามแก๊งเหล่านี้ให้เร็วที่สุดนะครับ
แล้วก็วิธีการก่อเหตุมันพัฒนามากขึ้นเรื่อยแล้วตอนนี้
หนูได้จริง หลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับเผยแพร่ออกไปมีข้อความให้กำลังใจผู้เสียหายเป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ตั้งคำถามบอกว่าทำไมถึงหลงกลแก๊งเหล่านี้
ทีมข่าวเย็นไทยรัฐพบว่าคดีล่าสุดมีความคล้ายคลึงกับคดีที่ทำไปก่อนหน้านี้

แต่กรณีเปลี่ยนเปลี่ยนไปเกาหลีเออมันกลัวจับทางได้
ตำรวจโทรหาประสานงานฝ่ายปกครองหรือปปงได้ทันที
การโอนสายทั้งที่มันอยู่คนละหน่วยกัน
แล้วก็มีการชวนผู้เสียหายแอดไลน์เบอร์ส่วนตัว
แต่ขึ้นเป็นโลโก้โรงพักแบบนั้น
มีการเปิดกล้องวิดีโอคอลแสดงว่าให้เห็นโอ้นี่ตำรวจจริงนะนะครับ
และที่สำคัญก็อ้างไปโรงพักในต่างจังหวัด

ถ้ามันโทรมาเริ่มต้นด้วยกันเป็น
โทรมาจากเรื่องพัสดุของเอกชน

คุณวางเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายสุดฮะ
ง่ายเวลาเราติดต่อหน่วยงานราชการมันไม่เร็วขนาดนี้นะ
ก็โอนกันไปโอนกันมาแต่อันนี้คือโทรหาใครก็เจอหมดนะคะ
แล้วก็อย่าไปคุยนานคือผู้หญิงคนนี้ขนาดเขามีสตินะ
คุยยาวไปถึงห้าชั่วโมงมันก็มีวัฒนศิลป์ในการที่จะหวาดล้อม
มีเรื่องทำให้เชื่อจนได้นะคะสุดท้ายเอารูปเอาอะไรมาให้ดู
วีดีโอคอลให้ดูจนหลงเชื่อจนได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแนวทาง
ที่ยังมันยังอลวาดอยู่นะคะก็ฝากหน่วยงาน
แล้วก็เราท่านเองก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ